เปิดมาแบบนี้นี่ไม่ใช่นักร้องแล้วคุณผู้ชม

คุณก้องห้วยไร่ตัวตึงวงการเพลงลูกทุ่ง
ล่าสุดนี่โดนแฟนเซอร์ไพรส์
แฟนคลับเซอร์ไพรส์หน้าเวที

ไปฟังค่ะไปล่องเบอร์
ไหนจะขี้มันอีก กูไป มึงเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้น กูแค่พูดเล่นว่ากูอยากได้ของหนักๆหมายถึงว่ากูอยากได้เงิน
ครับผมนี่เขาเรียกว่ามาลัยเหรอ
บางทีก็อย่าไปท้าคนจริง
ผมเห็นเขาตัดต่อรูปวัวมาใส่หัว
กูก็นึกว่าอย่าเลยอย่าทำเลย วงการลูก
มันจะเกินปุยมุ้ยคุณผู้ชม
ภาษาอีสานเขาบอกว่าเอางั่วมาให้เลย
เออ ตัวน้อย หนักข้อขึ้นทุกวันนะแฟน

ก้องห้วยไร่ปีนี้ไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถ
ไม่ใช่ของขวัญบนรถเรื่องกวางเรนเดียนะ

น้องมัวน้องมัวเออหม้อหม้อมาเลยนะคะ

ยอมใจแฟนเพลงนะจังหวัดสระบุรีจริง

น่ารักนะนางก็อยู่เล่นอยู่กับนั้น
คุณผู้ชมวัวตัวนึงตัวเล็กขนาดนี้แล้วเป็นโคนมด้วยคุณ

นี่น่าจะเป็นมาลัยที่หนักที่สุดในชีวิตของก้องห้วยไล่แล้วค่ะ
เจ้าตัวถึงกลับโอดครวนในเฟซบุ๊กเลย
แล้วผมจะเอากลับจังใสล่ะเอาเมื่อบ้านจังใสล่ะห่วยบอกหูเลยตอนนี้
เออนะคะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวว่าจะเอาน้องบัวเนี่ยไปเลี้ยงที่อีลีน่าคาเฟ่ไง
ใช่ไปเลี้ยงที่สกลนะคะแล้วเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้น
ฉันจะทำหน้าที่ไปดูวัวตัวนี้ด้วยสิบสี่สิบห้า

ไม่สัมภาษณ์ก้องห้วยไร่สิก็ มีคอนเสิร์ตเออ อ๋ อ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ จะให้เอาภาพมาให้ให้ดูกันก็แล้วกัน
อีกหนึ่งสาวค่ะนี่ก็ตัวตึงเหมือนกันไม่ใช่ใครที่ไหน
จ๊ะนงพนีพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานี่แหละค่ะ
ยืนหนึ่งเรื่องงานโชว์ไปเลยเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มทุกชุดคุณผู้ชม
นี่มันชุดงานบุญนะจ๊ะแต่ว่าเอ๊ะงานฝังลูกนิมิตวัดไหนเนี่ยคือ

ก็ตรงธีมเหมือนกันนะเป็นงานเลี้ยงธีมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชม
ก็เลยเอาลูกนิมิตเนี่ยมาฝังไว้บนหัวไปเลย
เข้ากับงานสุดแหมมันยอมใจเธอจริงเล่นเล็กนะไม่นะเล่นใหญ่จัดให้เลย
ก็เอาลูกนิมิตเนี่ยแปะทองนะเป็นเครื่องหัวไปเลยสิคะโอ้ยขาดหลวงพ่อมาสวดมนต์ให้อีกสองทีนะคะ
จ๊ะเนี่ยยังส่งรูปผลงานสุดครีเอทีฟนี้ไปหาคุณแจ็คธนพลด้วยหวานใจเขานั่นแหละ
แซวตัวเองว่าสงสัยว่าตัวเองน่าจะเป็นบ้า
พี่แจ๊คพี่แจ๊คสงสัยจ๊ะจะเป็นบ้าแหละพี่แจ๊คบอกว่าแคปหน้าจอสนทนามาแฉบอกว่า
เออเห็นแล้วดีใจจริงในที่สุดก็รู้ตัวสักทีนะขอให้หายเร็วก็แล้วกัน
แบบนี้นะคะเขาคุยกันน่ารักนะคะแฟนคู่นี้ รู้ว่าเป็นบ้าเหมือนกันแต่ว่าเออก็หายหายเร็วแล้วกันเนาะ